คุณผู้ชมครับตอนนี้ยิ่งใกล้วันลงประชามติมากเท่าไหร่นะครับ
กลุ่มก้อนต่างทางการเมืองก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็นการรุนแรงมากขึ้น
ฝากฝั่งของคอสชเองต้องบอกว่าไม่ได้เป็นฝ่ายตั้งรับเพียงอย่างเดียวนะ
ก็ออกมาเหมือนกันมีการเคลื่อนไหวเหมือนกัน
ก็มีการใช้คำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ นะครับในการที่ให้คนไทยใช้สิทธิ์เรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลไปถึงม หก
ก็เป็นการชิงไหวชิงพลิกกันแบบนี้ครับช่วงก่อนถึงวันลงประชามติว่าใครจะเจ๋งกว่าใครนะครับ
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันในตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ
สัปดาห์นี้ดูเหมือนความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมือง โดยเฉพาะทั้งเพื่อไทย นปช และก็นักศึกษา เคลื่อนไหวออกมาในทิศทางเดียวกันหมดเลย ไม่กลัวคสชละ มันเกิดอะไรขึ้นคะ ท้าทายกันขนาดนั้นเลยเหรอ?
แต่ว่าเป็นประชามติที่มันมันใหญ่ระดับโลกระดับระดับโลกก็ว่าได้ระดับ
มีเหตุที่ความคิดเห็นไม่ตรงกัน

แต่ว่าเนี่ยเปิดกว้างก็ยังเป็นอย่างนี้
ดังนั้นประเทศไทยประชามติรัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องไป มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ

เพราะว่าเขาเปิดเปิดฝาช้าไปหน่อยโพยมันก็เลยอัด
นี่ขนาดเดี๋ยวนะคะขนาดไม่เปิดฝาแล้วกลุ่ม ฝ่ายตรงข้ามก็ยังเคลื่อนไหวหนักขนาดนี้
ถ้าเปิดฝาแล้วจะไหวเหรอคะรับไหวเหรอ?
ไม่ใช่เราต้องมองไอ้พัฒนาการ ความขัดแย้งเนี่ยเรื่อง เรื่องประชามติเนี่ย
คือฝ่ายคอสชและฝ่ายรัฐบาล
ก็ ไปสร้างกฎกติกาที่มัน มันค่อนข้างจะผิดธรรมชาติ ค่ะ
ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ย
มันก็มีการยกระดับการต่อสู้กันมาเรื่อย
จากออกมาพูดเฉยๆ ก็ มีอะไรแบบพัฒนา มากขึ้นลูกเล่นลีลาแพรวลูกเล่นมา ค่ะ
พาวจนกระทั่งกลายมาเป็นศูนย์ ศูนย์โกงปราบโกงประชามติ ปราบโกงประชามติ
ซึ่งก็ มันเป็นการรวมศูนย์ทางการเมืองในท่ามกลางอำนาจคอสช.
เป็นการท้าทายกันตรงตรงอะ ล่าสุดนี่ก็ออกมาโพสต์แบบ
โอ้โห โผล่โผล่มาหมดเลย ไม่กลัวกัน แล้วพร้อมกันเลยค่ะ

มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะสามารถโพสต์ได้
แต่ว่ามันมีกติกาไง
กติกาที่มันแบบไปผิดธรรมชาติ

ฉะนั้นมันก็จะทำให้คอสชลำบากแล้ว
เมื่อก่อนนี่เคยเป็นหมูกลัวน้ำร้อน
นี่ไม่กลัววันนี้ไม่กลัวแล้วนี่มันก็
การควบคุมอะไรมันก็ค่อนข้างจะลำบากมากขึ้นแล้ว
ให้มีคำสั่งยุบพักได้อีกไหมคะ?

เรียกว่ายังมีตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตอะไรกันอยู่
นะครับว่าการเคลื่อน
สมาชิกของพรรคเพื่อไทยออกมา แกนนำมา สิบเจ็ด คนเลยนะ สมาชิก
แต่ละคนพูดมาทำนองเดียวกัน

ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่เห็นด้วยเนี่ย

ไม่ได้เป็นเรื่องของพักไม่เรื่องอะไรไม่

พรรคประชาธิปัตย์เองก็ออกมาสนับสนุน
บอกว่าไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่กรกต มีความรู้สึกยังสงสัยอยู่ ว่ามันจะผิดไหม
แต่ถ้าผิดเนี่ยนะก็ยุบพรรคไปนะฮะกลายเป็นเรื่องใหญ่ตามไปนะครับ
อีกฝ่ายนึงเนี่ยนะครับบอกว่า ตอนนี้เนี่ยก็มองดูว่า ความเคลื่อนไหวเนี่ยก็เป็นห่วงกันอีก
อย่างที่เขาเรียกว่ามี รณรงค์ให้คนไปสอนเนี่ยนะกขอคออะไรเนี่ยนะครับ
ถ้าคนที่ไปสอนเนี่ย อธิบายประชาชนเนี่ย อธิบายแล้วเนี่ยนะครับ
และอธิบายแบบว่า แล้วถูกมองว่าถูกอัดเทปมาอะไรมาว่าไปชี้นำ
พวกนี้ติดคุกไหมก็ยังเป็นที่น่าสงสัยอีกนะ
เพราะตอนนี้ก็เริ่มพยายามเอาเรื่องนี้เป็นแง่มุมทางกฎหมงกฎหมายเล่นแง่กันอะไรกันนะครับ
ว่า ประชามติถ้าจะออกมาเป็นแบบนี้เนี่ย ก็ไม่มีใครเชื่อถือแล้วก็เหมือนกับว่า
ถ้ามีประชามติ ผลไม่ว่าจะออกมาอย่างไร ผลไม่ว่าออกมาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยนะ
ผลสุดท้ายก็ไม่มีใครยอมรับ
นี่สิปัญหาคือไม่มีใครยอมรับ ผล สถานการณ์ต่อไป
ไม่รับก็ไม่ได้หรอกถ้าหากว่าประชามติ คือไม่มีใครยอมรับ
นั่นเป็นความรู้สึกที่จะพูดกันไปถ้าประชามติเสียงส่วนใหญ่บอกว่า
เห็นชอบกับรัฐมนุนรัฐมนุนก็ประกาศใช้
ถ้าประชามติบอกไม่รับ ก็รัฐธรรมนูญนี้ก็ล้มไปแล้วก็ร่างใหม่นะครับ
คือไม่มีใครยอมรับนั่นเป็นเป็นเป็นศัพท์ที่จะพูดกันว่า
ความรู้สึกในจิตใจประชาชนนักการเมืองเป็นยังไง
แต่ผลจะต้องออกมาแน่นอนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ค่ะ
พูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ย ผมแปลกใจที่เอะอะไรก็อ้างประชาธิปไตยกัน
ทุกเรื่องทุกราวนะครับ เรื่องเอ่อเกี่ยวกับอันเนี้ยที่
ตัวบิ๊กบิ๊กเบ้งของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ออกมาโพสต์แสดงความเห็นว่าไม่รับรัฐธรรมนูลแล้วอ้างว่าเป็นสิทธิ์เฉพาะตัว
ก็โอเคก็คุณก็อ้างได้แต่ว่าผมก็ถามว่าทำไมจะต้องออกมา
กดไลค์พร้อมๆกันสิบเจ็ดคนทีเดียวกัน มันส่อเจตนาอะไรหรือเปล่า
ยั่วยุท้าทายให้เขาจับหรือเปล่านะฮะคือผมว่านี่เป็นเจตนาซ่อนเล้นชี้หน้าเลยว่าเป็นเจตนาซ่อนเล้น
ซึ่ง วินยูชนก็คิดว่าควรทำหรือไม่นะครับ นั่นประเด็นที่
ประเด็นที่สองไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามถึงจะทำสิ่งดีอย่างเช่น
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีประชาชนได้ประโยชน์

เอ๊ะคำสั่งคสชขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
ก็ไม่รู้จะหาเรื่องกันไปถึงไหนนะครับ
จริงรัฐมนุนบอกว่าจัดสิบสองปี
ถ้าจัดสิบปีสิผิดรัฐธรรมนูล

ถูกต้องทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีต่อประชาชน
แต่การมาออกในช่วงนี้
เป็นเพราะคอสชเองก็อาจจะไม่มั่นใจว่า

เลยถูกลากกล่าวหาไปว่า
มาเพื่อต้องการจะให้รัฐมนูลผ่าน
ก็เลยออกมาเอาใจว่ารัฐมนุนมีข้อตำหนิว่าจัดสิบสองปี
ฉะนั้นให้สิบห้าปีก็กล่าวหาได้พูดได้
แต่จะอย่างไรก็ตามดูผลที่เกิดขึ้นสิครับว่า
ผลที่เกิดขึ้นนี้นะฮะ

เป็นประโยชน์แก่เด็กลูกหลานในอนาคตของพวกเราหรือเปล่า

แต่ผลลงท้ายแล้วผมชื่นชมมากในเรื่องนี้
เรื่องอ้างประชาธิปไตยอีกเรื่องหนึ่ง
ฟังแล้วมันไม่รู้จะพูดว่ายังไง
ผู้คนทำผิดเอาเรื่องการกรณีธรรมกาย
จะไปจับกลุ่มดำเนินคดีกับพระธรรมชโยนะครับ
ก็มีการขัดขวางแล้วบอกว่า
จะไปมอบตัวก็ต้องเมื่อบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย

เอาประชาธิปไตยกับกฎหมายบ้านเมืองมา

ก็สาธุชนทั้งหลายก็คิดดูกันแล้วกันว่า
จะมีอำนาจเหนือกฎหมายกันต่อไปยังไง

ทั้งเรื่องการจับกลุ่มพระธรรมชโย
แล้วก็เรื่องล่าสุดอีกหนึ่งมัน

ก็คงเกี่ยวข้องกับประชามติ

ที่จะเดินไปสู่การทำประชามติ

บรรยากาศต่างที่เกิด ขึ้นในระยะนี้
มันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อย
ในเรื่องของไอ้มสี่สิบสี่ไอ้
การศึกษาฟรี สิบห้า ปีเนี่ยนะ ค่ะ
ก็อันนี้ก็คือแก้ลำเกมการเมือง อืม
เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้
ก็มีการไปบอกชาวบ้านว่าอย่าไปรับรัฐมนูลนี้
เพราะว่าการศึกษาฟรีที่เคยได้สิบห้าปี
มันเหลือสิบสองนะ ชาวบ้านเห็นด้วย ค่ะ

คสชก็รู้มีการข่าวในพื้นที่

คราวนี้กลับมา ขออนุญาตนะฮะว่าถึงเรื่องประชามติเนี่ย
จริงแล้วเป็นเรื่องของหลักการที่สำคัญสูงสุด
นะครับรัฐธรรมนูลก่อนจะประกาศใช้เนี่ย
ก็ไปถามเจ้าของอำนาจคือประชาชน
เพราะเป็นกฎิกาสูงสุดจะต้องใช้ร่วมกันนะ
แต่ในระหว่างการทำประชามติเนี่ย
ผมก็มองเห็นเหลี่ยมหลายเหลี่ยมเลยฮะ
เช่นเหลี่ยมกฎหมาย นะฮะเหลี่ยมอำนาจ
เหลี่ยมการเมือง เหลี่ยมหลักการประชาธิปไตย
เรียมกฎหมายเนี่ยก็เห็นเลยพระราชบัญญัติประชามติ
ก็ออกมาตึง ตามสถานการณ์ของ สถานการณ์พิเศษ

กกตเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายนี้
ซึ่งกฎหมายเนี่ยมันจะตึงแค่ไหนหรือหย่อนแค่ไหนนะ
มันอยู่ที่การใช้ดุลพินิษฐ์
ในการที่จะเอามาใช้ให้มันสอดคล้องกับบรรยากาศสถานการณ์
หรือพฤติกรรม กันแค่ไหน
เหลี่ยมการเมืองก็เห็นอยู่แล้วทุกช็อตทุกเม็ด
รับได้ สิบเจ็ด คนของเพื่อไทยเนี่ย
รับได้กับการที่รัฐมนูลจะไม่ผ่านประชามติ

แต่แบบรับได้ใช่ไหมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่รู้ไปตีความกันเอง
ส่วนเหลี่ยมของอำนาจเนี่ย ก็ขู่ ขู่เลย

เพราะว่าเขาเป็นผู้คุมอำนาจอยู่
แต่จริงคนจะเล่นงานคือกรกต.

แต่เหนือเหลี่ยมอื่นใดอื่นใดเนี่ยคือเหลี่ยมอำนาจประชาชนนะ
ถูกต้องเราอย่าละเลยนะครับการทำหน้าที่
การไปให้คำตอบว่าจะเห็นชอบ
หรือไม่เห็นชอบกับกฎิกาสูงสุด
คือรัฐมนูลเนี่ยที่จะมากำหนดอนาคตของคนไทยทั้งประเทศ
แต่ว่ามองโดยรวมแล้วเนี่ยไอ้ประชามติเนี่ย

ถ้ามันไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านมันก็แค่นั้น
เพียงแต่ว่าเอาเงื่อนไขมาสู้กัน
ใครจะได้อะไรมากกว่ากันระหว่างผ่านไม่ผ่าน
มันจะเอาแพ้เอาชนะไง มันไม่ใช่ได้อะไร
ไอ้คอสชก็ต้องเอาชนะว่าควบคุมให้ได้

ต้องทำให้คอสชมันลดเครดิตลงเรื่อย
แล้วก็เกิดความไม่มั่นใจในอำนาจ
ก็จะใช้วิธีอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไปจนเสียหายนะ
ฉะนั้นเนี่ย ไอ้โดยโดยสรุปแล้วเนี่ย

สชก็ จะต้องคุมสภาพให้ได้

ณตอนนี้ถือว่ายังคุมสภาพได้ไหมคะ?

ยังได้อยู่ เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้เอาดาบ ฟันดาบมันนั่นเอง

ท้าทายมากูก็บอกเดี๋ยวก็จับมันนะ

อย่างน้อยก็มั่นใจได้ว่า ไม่มี การขัดขวาง
การไปลงประชามติไม่มีการไปล้อมหน่วย
ลงประชามติลงบัตรลงคะแนนเนี่ย
อย่างน้อยอย่างน้อยก็เป็นหลักประกันผมเชื่อมั่นว่า
สถานการณ์อย่างนี้ขอสชอำนวยความสะดวกได้
การที่จะคุมไม่ให้มีการเปิดศูนย์ประชามติในวันนี้ที่
วันทั้งวันนี้ออกมาทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ถือเป็นการประลองไหมคะ

แต่ผมก็มองว่าไปปิดกั้นเอาไว้ทำไม
ก็มีศูนย์ในปราบโกงมันไม่ดี
ก็กลัวมีการส่งสัญญาณมาแล้วจากผู้บริหารระดับสูง
ไม่เห็นเป็นไรก็คุณอย่าไปโกงสิ
ถ้าคุณไม่โกงมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
แล้วก็บอกว่าประเทศเนี่ยบอกเอ๊ะทำไมจะต้องเรียกร้องแต่ประชาธิปไตย

ก็ประเทศของเราเดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตย
ก็ประกาศกันให้มันชัดอยู่แล้ว

บอกมีหน่วยงานอยู่แล้วทำเรื่องนี้อยู่แล้ว

ถูกไปหลาย ๆ อย่างนะฮะ ส่วนเนี่ยนะเขาก็ต้องอยากที่จะให้มันดูอะไรให้
มันดีขึ้นได้แสดงความคิดเห็นมากขึ้นนะฮะโผล่ออกมาสำรวจโอ้โหเนี่ย
นะฮะจนตลอดไปจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ

ออกมาแบบนี้พูดมาได้ยังไงอะไร
จนถึง ต้นเดือนสิงหา
จะมีหรือเปล่าวันนั้น จะมีหรือเปล่าวันนั้นยังไม่แน่ใจ

ผลสะเทือนมันกว้างไกลและน้ำหนักต่างกันเยอะ
แต่ขนาด นั้นยังมีการ รุนแรงเกิดขึ้นความรุนแรงเกิดขึ้นแต่ เออ ใช่เออ อ่าอย่าเอาไปเทียบ กันเลย เราเมือง
คือทุกอย่างผมต้องการสรุปว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอนหรอกก็รอดูแล้วกัน
แต่ศูนย์ปราบโกงเนี่ยผมผมขอหมายเหตุนิดนึง
มันก็เป็นกระบวนท่าของการ ที่เขามีเหตุ จะ ทำอะไรต่อมิอะไรเนี่ย
คือรักษาฐานคะแนนเขาให้เป็นข่าวอยู่เรื่อย
เพราะว่าอย่าลืมนะทงสำคัญของเขาเนี่ยคือ
คืนอำนาจกลับไปเลือกตั้งกันเมื่อไหร่ เขาก็ต้องมีคะแนนตอนนั้น ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกช็อตเขาจะไม่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการเก็บคะแนน
มันก็เป็นกระบวนท่าของการที่เขามีเหตุจะทำอะไรต่อมิ
มันก็คือรักษาฐานคะแนนเขาให้เป็นข่าวอยู่เรื่อย
เพราะฉะนั้นทุกช็อตเขาจะไม่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการเก็บคะแนน